ที่ได้เดินทางมาประชาสัมพันธ์ซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดของเขาเช่นเดียวกัน
กับเพลงที่มีชื่อว่าปรากฏการณ์
พร้อมกับโชว์เสียงร้องสดให้เราได้ฟังกันด้วย
ปล่อยซิงเกิลแรกในอัลบั้มออกมาให้แฟนได้ติดตามกันแล้วล่ะค่ะ
ที่รวบรวมความทรงจำดีเกี่ยวกับความรักของทั้งคู่
มาถ่ายทอดเป็นเพลงรักสุดโรแมนติก

เดินทางไปถ่ายทำกันไกลถึงประเทศญี่ปุ่น
โดยมีบรรยากาศสวยของภูเขาไฟฟูจิ
เป็นสถานที่แห่งความทรงจำระหว่างหนุ่มไทย

และบังเอิญได้เจอกับสาวญี่ปุ่น
ที่เข้ามาเติมเต็มช่องว่างในหัวใจ
เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่ทั้งคู่ไม่มีวันลืมค่ะ
จากมิวสิกวิดีโอที่ทำขึ้นมาในรูปแบบหนังสั้น
เพื่อให้ผู้ชมได้อินกันไปเต็มแล้วนะคะ
สองหนุ่มเอและปอยยังขอฝากเสียงร้องแบบสด
ให้แฟนไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ

แล้วโปรดิวเซอร์เขาก็เอาความหมายของทั้งสองคน

เอ็ม วี ตัวเนี้ยที่ทำมาที่ไปถ่ายญี่ปุ่นนะครับ
มันจะออกมาเป็นเหมือนหนังสั้นเรื่องหนึ่ง
ก็ประมาณแปดนาทีครับผมก็ มีเนื้อเรื่องมีเนื้อเรื่อง มีเนื้อเรื่อง

ผลงานปรากฏการณ์ของพวกเราเอปอยนะครับผม

ท่านใดที่รู้สึกว่ายังไม่ถูกใจนะครับ
ยังไม่ค่อย รู้สึกว่า มันมันยังไม่ไม่โดด
ก็คอมเมนต์ติชมพวกเราได้นะครับ
พวกเราจะนำข้อความของท่านเนี่ย
ไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นในคลิปในซิงเกิลถัดไป
แฟนก็อย่าลืมติดตามผลงานของสองหนุ่ม
เอปอยกับซิงเกิลแรกของพวกเขากันด้วยนะคะ